เอาละค่ะจากเรื่องของสิงสารสัต

นี่ให้เด็กคนอื่นได้เห็นกันบ้างนะ

เป็นลูกสาวของเจ้าของร้านโรตีชื่อดัง ในเมืองสง ครับ

ลาหลังเลิกเรียนทุกๆวันเลยนะคะช่วยคุณพ่อคุณแม่ขายโรตีและที่สำคัญนะคะน้องคนนี้เรียนได้เกรดสี่หมดด้วย
เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะไปดูภาพกันหน่อยค่ะ ครับ
ถามเลยฟาดแป้งแบบนี้ทำได้ทุกคนไหม ไม่ฮะ
ไม่ เคยลองแล้ว เคยถึงขั้นขอเจ้าของร้านลองมาแล้วแล้วก็ขาดเป็นรูเป็นรูไป พวกเราเคยลองแล้วเนาะเออแล้วก็ยังเป็นก้อนเหมือนเดิม ต้องมาบี้เป็นก้อนเหมือนเดิมอีกโอ้ แป้งเขาเสียอีก เออ โอ้ เรื่องของเรื่องลำบากเจ้าของร้านเออ เขาถเขาเขาคิดในใจมายุ่งทำไมอะลีลา ครับ
ชาแล้วก็กาแฟนะคะสำหรับ ร้านเนี่ยก็จะเปิดขายตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกา
ก็ถึงตั้งแต่สองตั้งแต่สี่โมงเย็น
จนถึงสี่ทุ่มเลยนะคะทุกวันเลยค่ะ
ได้รับความนิยมจากลูกค้าทั้งชาวไทยและก็ต่างชาติ
อุดหนุนจำนวนมากทุกวันเลย
ส่วนน้องเกรสนี่เขาบอกว่าเป็นทายาทรุ่นที่สอง
ที่จะมาช่วยทุกวันเลยนะคะหลังจากเลิกเรียนค่ะ
น้องเกรสนี่ก็จะมาช่วยทั้งการเสิร์ฟโรตีที่ร้าน

เรื่องของการเสิร์ฟแล้วก็ฝึกทำโรตีตอนอายุเจ็ดขวบ
ตอนนี้เก้าขวบแสดงว่าฝึกมาสองปีแล้วนะคะ
งานนี้น้องเกรสไม่ได้ทำฟรีนะป้าป่า
เขาบอกว่าให้ค่าจ้างวันละหนึ่งร้อยบาทด้วยนะคะ

น้องเกรทหน้าตาน่ารักด้วยยิ้มแย้มแจ่มใส
ส่วนเงินทั้งหมดที่ได้จะนำไปฝากธนาคารเพื่อเป็นทุนการศึกษา
เขาบอกว่าคุณพ่อก็เห็นว่าน้องเกรสยิ้มแย้มแจ่มใสแบบนี้
ทุกช่วงของการทำงานแสดงว่าเขา แฮปปี้ม้วนเลยนะ

ก็ต้องปรบมือให้น้องเกรสกันหน่อย
เพราะนอกจากจะช่วยครอบครัวทำงานตั้งแต่ตั้งแต่เด็กแล้วการเรียนไม่มีตกด้วยนะคะ

และที่สำคัญได้รับทุนเรียนดีจากโรงเรียนต่อเนื่อง
อนาคตฝันไว้ว่าอยากจะเป็นคุณหมอช่วยเหลือผู้ป่วยค่ะ
โอ้เด็กเก่งแบบนี้น่าชื่นชมจริงนะฮะ